บางปูสมุทรปราการกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของหนุ่มวัยยี่สิบหกปี
ที่พบว่าเสียชีวิตอยู่ที่คอสะพานข้ามคลอง

โดยญาติกับเพื่อนนั้น
เชื่อว่าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านศรีนครินทร์เผยให้เห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของนายภูวดลยุ้ยพันธ์อายุ ยี่สิบหก ปีผู้เสียชีวิตที่บริเวณคอสะพานข้ามคลองหม้อแตกหมู่ห้าถนนพุทธรักษาตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการในส
ภาพศพบริเวณหน้าผากมีรอยคล้ายถูกของมีคม

ตามร่างกายมีบาดแผลถลอกอยู่หลายแห่ง
ใกล้กันพบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
อยู่ในซองหนังสีดำตกอยู่ที่พื้นหนึ่งกระบอก
โดยจะเห็นว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอก
และมีปากเสียงกับพนักงานของร้าน
ต่อมามีกลุ่มเพื่อนของผู้ตายตามออกมา
รวมถึงผู้ตายที่สวมใส่เสื้อสีเทา

และพยายามที่จะหาเรื่องตลอดเวลา
แต่มีเพื่อนในกลุ่มอีกคนพยายามห้ามปราม

โดยไม่มีการทะเลาะวิวาสหรือลงไม้ลงมือกัน

ผู้จัดการสถานบันเทิงที่ถูกพัดพิงถึง
ชี้แจงว่าวันเกิดเหตุลูกค้าคนหนึ่งในกลุ่มนี้

จึงแจ้งเรื่องรายละเอียดในการปรับค่าทำความสะอาด

แต่ทางลูกค้ากลุ่มนี้เกิดอาการไม่พอใจ

พร้อมระบุว่าขณะนั้นลูกค้ามีอาการเมามากแล้ว
โดยวันนั้นเป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ
คือปกติเนี่ยคนคนจะน้อยนะครับ

จะมีแค่พนักงานเสิร์ฟแล้วก็พนักงานดูแลทั่วไปนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าทางสพ
สพบางปูได้เข้ามาตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วจะเห็นแล้วว่าไม่มีการกระทบกระทั่งกันไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ขัดกับคำบอกเล่าของนายโคสิทธิพิมานเพื่อนผู้ตายที่ไปเที่ยวด้วยกันเล่า
สาเหตุที่มีปากเสียงกับพนักงานในร้าน
เป็นเพราะได้สั่งต้มยำกุ้งจากทางร้านแล้วทำหก แต่ทางร้านเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนเมาแล้วอาเจียนในร้าน จึงเรียกเก็บค่าปรับในการทำความสะอาด
และพูดจาไม่ดีด้วยทำให้เกิดความไม่พอใจ
โดยไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอุบัติเหตุ
เนื่องจากมีรอยบาดแผลและสภาพศพไม่น่าจะขับรถล้มเองได้
ก็กินกินเหล้ากันปกติครับแล้วก็ สั่งต้มยำมา
เป็นต้มยำน้ำข้นแล้วเหมือนกับว่าทำต้มยำหกลงลงพื้นแล้ว

ใช่ทางร้านเข้าใจว่าเราอ้วก แต่มันไม่ใช่อ้วก
แล้วเขาก็มาพูดจาตะคอกใส่พวกผู้หญิงอะไรอย่างนี้ว่าอ้วกก็ต้องจ่ายค่าปรับห้าร้อย

เราก็พวกผู้หญิงก็บอกงั้นไม่เป็นไรแต่เช็ดเองเพราะมันแค่นิดเดียว
แล้วเขาก็ไม่พอใจที่เราจะไม่จ่าย๕๐๐
มีปากเสียงเพราะว่าคนเมาอะนะพี่
แล้วก็เหมือนเขาพูดจาไม่ดีแล้วก็มีปากเสียงกัน
จากเหตุการณ์นี้พันตำรวจเอกประวิทย์บุญธรรมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปูระบุว่า
มอบหมายให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบตามเส้นทางที่ผู้ตายผ่าน
พบว่าผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงคนเดียว
ก่อนที่จะเสียหลักพลัดตกลงไปข้างทางโดยไม่มีรถตามประกบแต่อย่างใด
มุ่งประเด็นไปที่อุบัติเหตุมากกว่า
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่ยังเป็นปริศนาก็ต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน